คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกัน
ใครก็อยากจะชิมน้ำแร่โซดา
ห้วยกระเจ้ากาญจนบุรี คุณอยากชิมไหม เออ อยาก
คราวก่อนคุณให้ผมเอามาชิม โดยที่มันยังขุ่นอยู่ ไม่แต่ว่า
คราวนั้นก็ชิมไปรสชาติมันก็หวาน
แล้วสักพักหนึ่งนักวิชาการก็บอกว่าอย่าเพิ่งชิม

ทางด้านของอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาน
เขากำลังไปติดตั้งเครื่องกรอง
อยู่ที่น้ำผู้โซดาที่ห้วยกระเจ้า
แล้วทีนี้จะบรรจุขวดออกมาแจกจ่ายให้กับประชาชน

เราได้เห็นข่าวออกมาว่าทางอธิบดีบอกว่าเผยโฉมแล้วขวดน้ำแร่โซดา
แต่ก็ยังไม่ได้บรรจุน้ำนะตอนเผยโฉมขวดออกมานะฮะ
แต่วันนี้บรรจุน้ำเรียบร้อยแล้วเตรียมแจกจ่ายกลางสัปดาห์

นี่ขวดก็จะระบุไว้ว่าน้ำแร่ห้วยกระเจ้า

ด้านหลังนะด้านหลังเขาก็จะบอกถึงแร่ธาตุต่างด้วยคุณสืบสกุล
มันมีอะไรบ้างใบคาร์บอเนตมีแคลเซียมมีโซเดียมมีแมคนิเซียม
มีฟูออรายมีโพแทสเซียมมีสังกษีมีซาวเฟส
ซึ่งเดี๋ยวสรรพคุณของแต่ละสารเป็นอย่างไรนะฮะ
มีสรรพคุณที่ดีอย่างไรเดี๋ยวเราบอกคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วก็ขวดน้ำที่มีน้ำบรรจุอยู่มาถึงมือเราแล้ว
เดี๋ยวเราจะให้คุณอาริยาทดลองชิมให้ดูนะฮะ
แต่ไปดูบรรยากาศบริเวณบ่อบาดานแหล่งน้ำแร่โซดา
ในพื้นที่ตำบลและอำเภอห้วยกระเจ้า
จังหวัดกาญจนบุรีกันก่อน
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและแม้ว่าจะเป็นธรรมดาวันธรรมดา

ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ย
แวะไปชมน้ำผู้โซดาและการขุดเจาะบาดานกันคึกคักเลยนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เริ่มทดลองนำน้ำแร่โซดามาบรรจุลงขวด
แต่ยังไม่ได้ให้นักท่องเที่ยวได้ลองดื่มนะครับ
ทีนี้ผู้มนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดานเขตสองสุพรรณบุรี
นายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลเปิดเผย
บอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งขุดเจาะบ่อบาดานเพิ่มอีกสามบ่อ
ซึ่งจุดที่กำลังเจาะสำรวจเบื้องต้น
เป็นรอยแยกร่องน้ำเดียวกันกับน้ำผู้โซดาน้ำแร่โซดา
ส่วนชุดกรองน้ำที่ทางด้านของอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาน
ธิบดีศักดาวิเชียนสินสั่งให้นำมาติดตั้งนั้น
ก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเร็วนี้นะครับ
นี่เขาเหมือนไปเปิดห้องทดลองอยู่อย่างนี้เลยนะห้องทดลองเคลื่อนที่นะฮะ
แต่ทีนี้ครับทางผอสำนักทรัพยากรน้ำบาดานเขตสอง
บอกว่าสิ่งที่กังวลมากที่สุดคือปัญหาเรื่องขยะ

เพราะว่ามีร้านค้าเพิ่มมากขึ้นในบริเวณนี้
มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมีรถยนต์จอดเรียงราย
มีรถจักรยานยนต์จอดเต็มสองฝั่งถนน
ทีนี้ครับการเข้ามามันก็อาจจะทำให้ยากลำบากขึ้น

แล้วก็เป็นห่วงทั้งผู้ค้าและนักท่องเที่ยว
อยากให้ช่วยกันรักษาความสะอาด
เพราะว่าแหล่งตรงนี้มันจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว

ใครก็อยากไปใครก็อยากถ่ายรูป
ใครก็อยากชิมน้ำแร่โซดาน้ำผู้โซดานี้นะครับ
ส่วนเรื่องของการบรรจุขวด
แล้วก็แจกน้ำแร่โซดาให้กับประชาชนในพื้นที่ต่าง

เพราะข้างขวดเขาเขียนว่าห้ามจำหน่าย
ถูกต้องค่ะ อ่าเรื่องของระบบระเบียบมันเป็นยังไงครับคุณ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวก็สอบถามไปกับ
นายศักดาวิเชียนสินอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาน
ก็บอกว่านี่แหละเดี๋ยวจะแจกน้ำแร่โซดา

แล้วก็กรมทรัพยากรน้ำบาดานถนนงามวงวาน
คือตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยนะหลักพันขวด
แจกสัปดาห์นี้เนาะกลางสัปดาห์นี้

ว่าวันไหนวันพุธพฤหัสอะไรก็ว่ากันไป
เดี๋ยวรอทางกรมทรัพยากรน้ำบาดานเนี่ย

ใช่ค่ะเผื่อใครอยู่แบบที่กรุงเทพ
ไม่ได้ไปถึงห้วยกระเจ้าเอาอยากลอง
ทำยังไงก็สามารถไปได้เพราะว่าอย่างจุด
กรมทรัพยากรน้ำบาดานที่ถนนงามวงวาน

แต่เดี๋ยวให้รายการเราบอกอีกทีนึงนะคะว่าเริ่มแจกเมื่อไหร่นะ

คนกรุงเทพอาจจะได้รับได้ชิมกันนะครับ
ส่วนตรงจุดของน้ำผู้โซดาน้ำแร่โซดานี้นะฮะ
ทางกรมเองก็ติดตั้งเป็นตู้กดเอาไว้เลยคุณ

รวมทั้งสิ้นหกก๊อกให้ประชาชนได้มากรอกใส่ขวดไปดื่มกินกันเลย
เพราะว่าเครื่องนี้อุปกรณ์เหล่านี้มันมีเครื่องกรองอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยย้ำนะฮะว่าน้ำแร่โซดานี้ผ่านขั้นตอนการผลิตตามมาตรฐาน
ดื่มได้แล้วก็มีประโยชน์มาก
มีคุณภาพเทียบเท่าหรือดีกว่าน้ำแร่ของต่างประเทศ
ซึ่งผ่านการตรวจสอบจากห้องแล็บมาแล้วถึง สิบสาม แล็บนะฮะ
และแน่นอนสำหรับแร่ธาตุสำคัญในน้ำมีประโยชน์อย่างไรบ้าง
เขาบอกว่านำเสนอให้เป็นความรู้ด้วย
ทรัพยากรน้ำบาดานบอกแบบนี้
ถ้าท่านพร้อมจะชิมเราก็พร้อมที่จะบอกรายละเอียดของแร่ธาตุสำคัญด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วด้วยคุณผู้ชม
ไบคาร์บอเนตเนี่ยนะคะมันจะช่วยทำให้น้ำเนี่ยมีรสชาติดี
นอกจากนั้นมันก็จะมีแคลเซียมค่ะก็แน่นอนเสริมสร้างและพัฒนากระดูกและฟัน
โซเดียมจะช่วยรักษาสมดุลของเซลล์
คนีเซียมจะช่วยควบคุมความดันโลหิต
ฟูออรายก็ป้องกันฟันผูนะคะ
โพแทสเซียมช่วยในการทำงานของเซลล์ประสาท
สังกษีจะช่วยบำรุงผมแล้วก็บำรุงผิว
ส่วนซัลเฟตเนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการดูดซึมนั่นเองค่ะ
นั่นนะครับก็เป็นข้อมูลที่ให้ไว้นะฮะแล้วก็
ขั้นตอนการผลิตน้ำแร่โซดาห้วยกระเจ้าเนี่ย
เขาจะมีการนำน้ำดิบจากบ่อบาดานเก็บเข้าถังน้ำขนาดพันลิตรก่อน
จากนั้นนำเข้าสู่ถังกรองสารส่วนเกิน
และเข้าสู่กระบวนการฆ่าเชื้อแล้วก็ฆ่าแบคทีเรียนะฮะ
ก่อนจะนำน้ำแร่โซดามาบรรจุขวดแบบนี้แจกจ่ายให้กับประชาชน
ดังนั้นผมหยิบเพื่อที่จะเอามาทดลองชิม
อันนี้ผ่านการคัดกรองแล้วนะฮะ
ระดับคุณภาพจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาน
น้ำแร่โซดาห้วยกระเจ้า

ข้างหลังก็เป็นสรรพคุณต่างแล้วก็แร่ธาตุต่าง

ไม่ขุ่นด้วยขาวใสเลยนะฮะ
เอามาเทครับแล้วก็ให้คุณอาริยาได้ชิม
เอามามา ให้คุณเลยนะครับ อันนี้
คุณผู้ชมได้ชมข่าวไปเขามีขวดออกมาให้เห็นแล้ว

แต่ทีนี้เราขอทางกรมเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมได้ดูในรายการก่อน

มันไม่มีกลิ่นอะไร ไม่มีกลิ่นเออนะฮะโอ้โหคุณได้สัมผัสถึงอะไรบ้างฮะ
ดิฉันดื่มเยอะไปหรือเปล่า รสชาติดีค่ะ รสชาติเป็นไง
รสชาติดีเลยไม่ได้มีกลิ่นไม่ได้มีอะไรเลย
คือเหมือนน้ำปกติทั่วไป ไม่ได้ติดหวานแล้ว ก็ไม่ได้มีความซ่า หวานไหม อ่าฮะ
คือเรื่องนี้ อธิบดีบอกอยู่แล้วบอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่าเอาขึ้นมาเนี่ย
ประมาณสักสองสามชั่วโมงความซ่าเนี่ยมันจะหมดไปคุณผู้ชม
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากดื่มแบบซ่าต้องไปที่แหล่งต้องไปที่ห้วยกระเจ้า
ดื่มแบบตรงบ่อเลยมันจะมีความซ่าอยู่นะคะ
เขาบอกว่าควรเก็บไว้ในที่เย็นปรัสจากกลิ่นแล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วย
แล้วก็ขวดแบบนี้ห้ามจำหน่ายโอ้ชื่นใจไหม

หมดแก้วเลยขวดนี้ผมขอนะที่เหลือนะเดี๋ยวดื่มเอา
ก็รอนะประชาชนทุกท่านครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้
คงมีข่าวความคืบหน้าจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแต่ที่สำคัญคือ มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหทำให้คนไทยได้เฮเหมือนกัน นะคนในพื้นที่ เขาก็ได้เฮเหมือนกัน ครับ ถูกต้องค่ะ ที่สำคัญคนใน พื้นที่เขาบอกไงคือจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับแล้งได้ดีมาก เออ เออนะ ฮะอะนี่เราก็เลยเอาความคืบหน้ามาบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับ